ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพลทหารนะฮะ
ที่ถูกซ้อมถูกซ่อมในค่ายทหารอีกแล้ว
ตอนนี้ปางตายนะครับอาการเป็นตายเท่ากันนะครับ
ต่อให้หายดีญาติญาติบอกว่าหมอบอกว่าก็คงไม่เหมือนเดิม
ใช่บอกว่าโอกาสรอดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะตอนนี้ก้านสมองตาย
ถ้ารอดจริงมีปฏิหารจริงก็จะไม่เหมือนเดิมค่ะ
คือพลทหารหรือว่าทหารเกณฑ์นายนี้
ชื่อว่าพลทหารคชาพะชะอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
เกณฑ์ทหารอยู่ที่ค่ายทหารที่ลบบุรี
กองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ด
รักษาพระองค์หรือว่ารอสามสิบเอ็ดพันสามรออ

ตอนแรกข่าวที่ออกมาเนี่ยญาติญาติบอกว่า
น้องคชาเนี่ยถูกรุ่นพี่ที่เป็นพลทหารเหมือนกันนะ

ซ่อมหรือว่าทำลงวินัยอะไรก็แล้วแต่
แต่ทางค่ายทหารยืนยันมาแล้ว
บอกว่าไม่ใช่ซ่อมไม่ใช่ทำลงวินัยอะไรทั้งสิ้น
เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องซ้อมกันเอง
ฟังที่ญาติเล่าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนะครับ

แฟนสาวของเพื่อนหลาน

ภรรยาของหลานคือน้องเขามีภรรยาแล้วนะพลทหารคชาเนี่ย
โทรมาบอกว่าพลทหารคชาเข้าโรงพยาบาลมีอาการหัวใจหยุดเต้น
แต่ไม่แจ้งว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
พ่อของหลานก็โทรไปถามที่ค่าย
มีทหารคนหนึ่งรับสายก็บอกว่าไม่รู้รายละเอียด
รู้ว่าแค่ไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไปสักครึ่งชั่วโมงก็มีทหารอีกคนนึงโทรมาหาพ่อหลาน
บอกว่าหลานกำลังจัดสัมภาระเตรียมจะเข้าป่าไปฝึก
แล้วอยู่ดีก็น็อกก็เลยนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งห่างจากค่ายทหารไปประมาณสิบห้านาทีนะฮะโรงพยาบาลอนันทมหิดล
น้าของพลทหารคชาบอกว่าต่อมาสักประมาณตีสองของวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
หมอได้โทรมาบอกพ่อกับแม่ของหลานว่าหลานหัวใจหยุดเต้น
ทำการปั๊มหัวใจมาสิบห้านาทีแล้วถ้าปั๊มแล้วยังไม่ขึ้นจะให้ปั๊มต่อหรือไม่
เพราะเขากลัวว่าซี่โครงจะหักพ่อกับแม่ก็ยืนยันว่าจะให้ปั๊มจนกว่าหัวใจจะเต้น
จากนั้นแม่และภรรยาของหลานก็เดินทางไปถึงโรงพยาบาลประมาณหกโมงเช้า
ให้ญาติทำใจ ถ้าฟื้นขึ้นมาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะสมองขาดออกซิเจนนานมาก
เนื่องจากหัวใจหยุดเต้นไปสองสามครั้งตอนมาถึงโรงพยาบาลมีอาการไตวายด้วย
หลานลืมตามองแล้วน้ำตาไหลก่อนจะหลับไป ยังขยับร่างกายอะไรไม่ได้
จากนั้นช่วงสายของวันต่อมาพ่อก็โทรไปหานายทหารคนหนึ่งที่มียศพันโท
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะลูกชายไม่น่าน็อกไปเองนะไม่มีโรคประจำตัวอะไรด้วยก็แข็งแรงดี
อยู่ดีจะน็อกได้ยังไงกระทั่งนายทหารคนนี้ถึงยอมรับกับพ่อว่า
มีพลทหารรุ่นพี่สามคนทำการซ้อมหลานจริง
โดยจับ ทั้งสามคนเนี่ยจับขังคุกทหารไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไร
เรื่องต้นทั้งสามคนสารภาพว่าได้ทำการซ่อมรุ่นน้อง
ซึ่งนายทหารคนดังกล่าวบอกว่าจะรักษาและดูแลให้อย่างเต็มที่นะฮะ
สาวของพลทหารคชาบอกว่าพี่สาวของตนซึ่งเป็นแม่ของหลานเนี่ย
บอกว่าได้จับตัวน้องพลิกดูเบื้องต้นพบว่าตามหน้าอกและเอวมีรอยบวมขึ้น
แต่แม่ไม่กล้าดูเยอะเพราะทำใจไม่ได้
แล้วที่ผ่านมาตั้งแต่หลานเข้าประจำการเป็นทหารเกณฑ์ที่ค่ายนี้
ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
แต่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วหลานลากลับมาพักที่บ้าน
ตอนที่มาพักที่บ้านเนี่ยมีรุ่นพี่วีดีโอคอลมาหา

เองเนี่ยนะฮะ เข้าไปดูน้องใน ไอ ซี ยู คืออาการตอนนั้นคือน้องใส่เครื่องช่วยหายใจใส่ใส่ออกซิเจนนะคะแม่ก็เลยไปเรียกน้องก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองแค่แบบแล้วน้ำตาไหลแล้วก็หลับไป ซึ่งตอนนั้นคือจับมือจับอะไรน้องกระดิกไม่ได้ค่ะที่อาการตอนแรกที่ไปเห็น
คือตอนนี้อาการน้องเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันทรงตัวอยู่ที่แบบ
คือคุณหมอเขาบอกคุณแม่เลยว่าน้องฟื้นมาน้องจะไม่เหมือนเดิมนะ
เพราะว่าน้องหยุดหายใจไปหลายรอบแล้วก็มีอาการไตวายอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคืออาการน้องก็ไม่ดีขึ้นก็คือแบบไม่ไม่มีสติไม่อะไรสักอย่าง
คือถามจากคุณหมอก็มีแต่แบบว่าเขาก็บอกเขารักษาอยู่แต่เราไม่รู้ว่าแบบยังไง
ทางญาติก็คุยกันว่าคือน้องเป็นคนแข็งแรงที่แบบว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหาว่าทำไมน้องถึงน็อก ไม่น่ามีสาเหตุอะไรเราก็แบบ จนประมาณช่วงสายๆค่ะ
เขาทางใน นาย นายยศพันโทเนี่ยแหละค่ะเขาเลยมาคุยกับแม่ของน้องว่าเออเขายอมรับว่า
เขารู้ว่าเขารู้แล้วว่ามีพลทหารที่เป็นรุ่นพี่สามนายซ้อมน้อง
แล้วเขาก็บอกว่าน้องคนที่ซ้อมเขายอมรับแล้วตอนนี้จับขังไว้อยู่
ก็เหมือนกับว่าบอกผู้ปกครองว่าเขายอมรับความผิดประมาณนี้ค่ะ
แต่แบบเขาก็บอกว่าเขาจะดูแลรักษาเต็มที่แต่ทหารสามนายนั้นเขายังไม่ได้ตัดสิน
หรือว่าสืบสวนอะไรเพราะเขารอนายทหารยศในพลมาเหมือนกับว่ามาสืบสวนอีกทีนึง
เพราะว่ายศเขามันยังไม่ยังทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนแรกที่เข้าเยี่ยมครอบครัวยังสามารถถ่ายรูปผู้บาดเจ็บได้นะ
พบว่ามีอาการตามหน้าอกและเอวมีรอยบวมช้ำ
แต่ต่อมากลับมีทหารมายืนคุมห้ามถ่ายรูป
ล่าสุดอาการหลานยังทรงตัวไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น
ตอนนี้อยากย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
แต่มีทหารนายหนึ่งมาเกลี้ยกล่อมให้รักษาตัวที่เดิม
แล้วก็ถามกลับมายังครอบครัวว่าจะมีค่ารักษาพยาบาลหรือไม่
พร้อมกับพูดจาเหมือนกับว่าพลทหารคชาจะไม่ฟื้นขึ้นมา
ครอบครัวจึงอยากเรียกร้องให้ย้ายไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน
โดยเตรียมจะไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีด้วย
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ค่ะภรรยาของพลทหารคชานางสาววันนิสาบุญตาอายุ ยี่สิบห้า ปี
หรือคุณไฟล์นะคะ ภรรยานี่ท้องอยู่ด้วยนะคะ
ท้องห้าเดือนท้องลูกคนที่สองของพลทหารคชาค่ะ

ใช่ตอนนี้ท้องอยู่ห้าเดือนเนี่ย
ภรรยาก็ไปกับพ่อกับแม่ของพลทหารคชา
ไปแจ้งความค่ะกับพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ให้เอาผิดกับพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนาย
ข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
พนักงานสอบสวนสอบปากคำเบื้องต้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีพันโทมนชัยยิ้มอยู่ผู้บังคับกองพันฐานราบที่สาม
กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
และนายทหารพระธรรมนูลนำพลทหารทั้งสามนายที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปที่โรงพักด้วยไปเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ไปกราบขอขมาครอบครัวของพลทหารคชาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
พันโทมนชัยเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรา
ว่ายินดีที่จะนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการซ่อม
แต่เป็นการทะเลาะวิวาดกันเอง

ที่ทางครอบครัวของพลทหารคชา
เขาก็เปิดเผยภาพให้ได้ดูว่าเนี่ย
เขาก็ไปกราบที่เตียงก่อนแล้วด้วยนะคะ

ไม่อยากจองเวรอะไรต่อกันแต่ก็ต้องรับผิดชอบ

คนนี้รับปากว่าจะรับผิดชอบนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมลผู้กำกับสพเมืองลบบุรี
บอกว่าตำรวจได้ดำเนินการตามที่ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลพิสูจน์ทางแพทย์ว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนสาหัสขนาดไหน
แล้วจะเชิญคนที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งพลทหารทั้งสามนายที่ก่อเหตุ
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
ด้านอาการของพลทหารคชายังโคม่านะคะ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปยังหายใจเองไม่ได้
ใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเดี๋ยวต้องมีการฟอกไตด้วย
แล้วก็ต้องเอ็กซาเรย์สมองเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์บอกว่า

ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการซ่อมไม่ได้เป็นการทำรงวินัย
เป็นการทะเลาะกันเองระหว่างพลทหารด้วยกัน
ปัจจุบันกองทัพไม่มีระบบซ่อมแล้วนะคะท่านยืนยันแบบนี้
แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีการฝึกทหารเกณฑ์ด้วยนะคะ
ส่วนครอบครัวของพลทหารคชาจะยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
โดยงานต้นสังกัดจะเป็นผู้ดำเนินการ
ซึ่งก็ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอยู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นทางคดีอาญาหรือว่าโทษทางวินัย
กันระหว่างพลทหาร แล้วก็บาดเจ็บสุดอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ใช่รุ่นพี่ใช่ไหมครับเห็นกระแสข่าวบอกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ ก็คือเป็นการวิวาทวิวาทกันเท่าที่ผมทราบในเบื้องต้นทราบมาคุยแต่ว่าระบบซ่อมอะไรต่างๆคงไม่มีแล้ว
ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องพวกนี้ผมบอกแล้ว
เป็นนโยบายอยู่แล้วเรื่องการซ่อม
เรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรเนี่ยต้องไม่เป็น
คือในภาพรวมณเวลานี้ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงการจัดสรรใหม่
ก็อาจจะมีบ้างที่ ที่มีความขัดแย้งในกลุ่มทหารด้วยกันเอง
คือมันไม่ใช่แค่ตัวของน้องพลทหารคชาคนเดียวไง
อายุยี่สิบสองปีนะพลทหารคชาเนี่ย

มีลูกคนนึงแล้วอยู่ในท้องของภรรยาอีกคนนึง
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาถึงกับชีวิตเนี่ย
ไอ้สามคนที่ก่อเหตุจะรับผิดชอบชีวิตพ่อแม่ลูกเมียเขาได้เหรอ

ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำลงวินัยอะไรไปซ้อมกันเองอะไรกันเอง
แต่ต้องยอมรับว่ามันเกิดในค่ายทหาร
ใช่ไหมท่านจะบอกว่าไม่มีการซ่อมไม่มีการอะไรแล้ว

แต่มันก็มีไอ้พวกรุ่นพี่ที่มันชอบทำตัวแบบว่า
เฮ้ยรุ่นน้องต้องศิโรราบกับฉัน
ถ้าไม่ยอมเนี่ยโดนนะ
ผู้บังคับบัญชาเขาก็ออกมาแอ่นอกรับในระดับหนึ่งนะคะ
พันโทมนชัยยิ้มอยู่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่
กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรีค่ะ

เขาก็บอกว่าตอนนี้ดำเนินการทางวินัย
สั่งลงโทษพลทหารทั้งสามนายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
รวมถึงนายสิบเวรที่กำกับดูแลพลทหารเหล่านี้
ส่วนโทษทางอาญาก็ต้องไปว่ากันที่ทางตำรวจสพเมืองลบบุรี
แล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาบอกว่าตอนนี้ได้เจอตัวของพลทหารคชา
แล้วก็ได้คุยกับครอบครัวของพลทหารคชาแล้ว
พลทหารที่ก่อเหตุทั้งสามนายเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นการทะเลาะกัน
ผู้บังคับบัญชาก็ยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชา
ยืนยันว่าจะทำทุกอย่างตามกฎหมายแล้วก็จะดูแลพลทหารคชาและครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บ

แต่ว่าคุณผู้ชมคะ ย้อนกลับไปดูเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์จริง
ที่พลทหารถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเจ็บหนักเสียชีวิตแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในค่ายทหารอะ ครับ
ตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชม ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพลทหารเสียชีวิตระหว่างประจำการ แปด นายนะคะ อื
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยพลทหารวิเชียรเผือกสมอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นอดีตพระภิกษุที่จบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วสมัครเป็นทหารกองพันพัฒนาที่สี่
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดปัตตานี
อันนี้คือก็เป็นการเสียชีวิตจากอวัยวะภายในบอบช้ำและไตวายนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลทหารสมชายศรีเอื้องดอยอายุ ยี่สิบสอง ปี ทหารค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ ถูกใช้ปี๊บครอบหัวแล้วถูกรุมตีด้วยอาวุธเนี่ยค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลทหารทรงธรรมหมุดหมัดอายุ ยี่สิบสาม ปี ทหารเกณฑ์สังกัดรอหนึ่งห้าสองพันหนึ่ง ค่ายพยัคฆ์อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา
ก็มีเลือดออกในสมองจนเสียชีวิตนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีที่แล้วมีพลทหารเสียชีวิต สาม นาย
พลทหารนพดลวรกิจพันธ์ยี่สิบเอ็ดปีนะฮะทหารประจำการกองบัญชาการมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้า
ค่ายวิภาวดีรังสิตอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี ลิ้นหัวใจฉีกขาดเสียชีวิต
พลทหาร ยุทธกินันบุญเนียมอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า สุราษฎร์ธานี
ถูกรุมทำร้ายในเรือนจำของค่ายทหารนะครับ
พลทหารอดีศักดิ์น้อยพิทักษ์อายุยี่สิบเอ็ดปีทหารเกณฑ์สังกัดค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
กองพลทหารราบที่ห้าตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เสียชีวิตอย่างกระทันหันแพทย์ชนสูตรศพแล้วพบว่า
มีรอยฟกช้ำและกระดูกซี่โครงหัก
ส่วนปีนี้ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพลทหารเสียชีวิตไปแล้วสองนายนะฮะ
ก็คือพลทหารมูฮัมมัติอีรฟานเจ๊มะ
ทหารเกณฑ์นาวิกโยธินค่ายตากศิลป์จังหวัดจันทบุรี
เกิดอาการฮีสโตรกจนเสียชีวิต
พลทหารกิตติศักดิ์บุญมณีอายุยี่สิบสองปี
พลทหารสังกัดค่ายอภัยบริรักษ์จังหวัดพัทธลุง
เสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
หลังจากที่มีอาการมีอาการเท้าแพลงนะฮะ
คือนี่เราย้อนข้อมูลแค่ปีห้าสี่นะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีอีกเท่าไหร่นะครับ
คือคือเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นส่วนน้อยก็พูดได้
แต่ผมเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน
หรือว่าคนที่เขาอยากจะเข้าเกณฑหารเนี่ย

แต่ท่านต้องทำให้เขามั่นใจ
ลูกหลานเขาเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยมันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าพอมีข่าวแบบนี้ครอบครัวเขาก็หวั่นนะ

แต่พอเห็นข่าวแบบนี้มันถอยไงคือ
คือเราก็อยากจะมั่นใจแหละในค่ายทหาร
ท่านผู้บังคับบัญชาหน่วยต่างท่านก็ให้ความมั่นใจ

ให้คนที่มันคิดจะทำรังแก่รุ่นน้อง
ข่มเหงรุ่นน้องอะไรพวกนี้
หรือว่าครูฝึกรังแก่คนที่มาฝึกเนี่ย

เอาให้หลาบจำให้เห็นว่าโทษมันแรงโทษมันหนัก

ไม่ใช่ส่วนน้อย ไม่อ่ามันก็มีมาเรื่อย

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะอาการของพลทหารคชาก็น่าเป็นห่วงค่ะ
เป็นข้อมูลเมื่อช่วงเย็นนะคะประมาณสักหกโมงครึ่งเย็นนี้
ข้อมูลจากทางครอบครัวของพลทหารคชาบอกว่าอาการก็คือ

โอกาสรอดไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
คือถ้ามีปฏิหารแล้วรู้สึกตัวขึ้นมาได้จริงเนี่ย

แต่ทางญาติก็ยืนยันว่าอยากจะให้คุณหมอยื้ออาการ
พลทหารคชาให้ถึงที่สุด

ครอบครัวของเขาภรรยาของเขาเนี่ยค่ะ

ทางครอบครัวบอกว่าตอนแรกก็
เตรียมส่งตัวพลฐานคชาไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพนะคะ

ก็อย่างที่คุณภาคภูมิรายงานไปก็มีเหมือนทหารเข้ามาเฝ้าอยู่หน้าห้องนะคะ

คุณแม่ของพลทหารคชาก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์คุยกับนักข่าวของเราบอกว่า
พลทหารรุ่นพี่สามนายที่ก่อเหตุนะคะ
ยอมรับว่าทำร้ายพลทหารคชาเพราะอะไรรู้ไหมคะ

ไปทำร้ายเขาปางตายก้านสมองตายเนี่ย

อาศัยจังหวะช่วงเวลากลางคืนที่พลทหารนายอื่นหลับหมดแล้ว
ไม่มีผู้บังคับบัญชาอยู่ในเรือนนอน
รุ่นพี่ทั้งสามไปเรียกพลทหารคชามาซ่อม
ให้ทำท่าหัวปักพื้น
แต่จุดที่ทำท่าหัวปักพื้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่แน่ใจว่ามันพื้นอะไร
มันพื้นปูนพื้นย่าหรือพื้นอะไร
แล้วระหว่างที่พลทหารคชาทำท่าหัวปักพื้นอยู่
พลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนายทำร้ายร่างกายซ้ำไปอีกค่ะ

พลทหารคชาล้มลงไปนอนกับพื้น

ก็รุมทำร้ายต่อจนพลทหารคชา
หมดสติคือทำร้ายจนเขาหมดสติถึงหยุด
ไม่หมดสติไม่หยุดนะคะ
ตัวรุ่นพี่บอกไหมครับว่าคุณแม่ว่าว่าว่าทำลงวินัยอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดจากอะไรน้องไปทำอะไรผิดอะไรแบบนี้นะคุณแม่
ที่ที่เขาสารภาพมาเขาก็บอกแค่ว่าหมั่นไส้นะคะหมั่นไส้น้องเฉยแล้วก็เรียกไป
ลงโทษลงอะไรแบบของเขาสาม

ผู้ใหญ่เนี่ยรับรู้ไหมคะ ไม่จ้ะเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่ไม่รับรู้ เพราะว่า เขาแอบเพราะว่ามันช่วงเวลานั้นมันจะเป็นเวลา
เอาหัวให้หัวทิ่มดินทิ่มพื้นไม่ใช่ดินทิ่มพื้น แต่ไม่รู้ว่าพื้นดินหรือพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เขาก็ลุมลุมเตะเตะช่วงช่วงตัวช่วงอกช่วงอะไรอย่างนี้แหละจ้ะ ที่เขาบอกกับนายมานะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้ามีปฏิหารจริง
แล้วพลทหารคชารู้สึกตัวแล้วก็หายดีเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องเป็นทหารแล้ว

ออกจากราชการทหารคือให้ออกทันที

ที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำไม่ต้องเป็นมาแล้วทหงทหาร

คือฟังจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยนี่มันพยายามฆ่าเลยนะ
คือมันโอ้โหมันทำแบบโหดร้ายมาก
คือถ้าเขาไม่สลบไม่หยุดน่ะนะคะ